สังคมไทยถือว่าพญานาคหรือนาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ
คลื่นตามลำตัวพญานาคกับรูปคลื่นในมหาสมุทรนั้น
บังเอิญสอดคล้องกันอย่างดี
ดังปรากฏในจิตรกรรมฝาผนัง
และภาพคลื่นจำลองของระบบจักรวาลในสมุดข่อยทั่วไป
วัฒนธรรมโบราณของจีนเขมรและชาติอื่นในเอเชีย
ถือว่าน้ำคือสิ่งที่ให้กำเนิดแก่ประเทศและราชวงศ์ผู้ก่อตั้งประเทศ
สัญลักษณ์ของพระเจ้าแผ่นดินจีนคือมังกร

และสัญลักษณ์นี้ก็ปรากฏที่เกาหลี เวียดนาม และภูฏานด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน